จากเรื่องหนักพักให้ผ่อนคลายหน่อย มาออกกำลังกันหน่อยค่ะ ครับ
คุณผู้ชมจะให้ดูกีฬาเอ็กซ์ตรีมปกติกีฬาเอ็กซ์ตรีมทางน้ำเนี่ย
อย่างเช่นเขาจะนั่งบนบอร์ดถูกไหมแล้วก็มีเจสสกีลากไป
ทีนี้จะให้พาไปดูค่ะหนูน้อยคนนี้เล่นกีฬานี้แบบไหน
อันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเห็นไหมอยู่กลางทุ่งแบบนี้
นี่อาศัยแรงคนคนนั้นก็คือคุณพ่อนี่แหละค่ะ
คุณพ่อวิ่งเร็วมากอะ ใช่ค่ะแล้วคนเขาก็เลยแซวกันไง
ปกติคุณสืบสกุลมันจะต้องเป็นแผ่นเวคบอร์ดถูกไหม
แต่เนี่ยเขาใช้กระเป๋าค่ะกระเป๋านั่งแทนบอร์ด
แล้วคุณพ่อผูกเชือกลากไปบนผืนน้ำกลางทุ่งแบบนี้
ไม่ต้องไปไกลถึงทะเลไม่ต้องไปถึงห้วยหนองคองบึงอะไรเลย
แถวบ้านเนี่ยก็เล่นได้ ใช่ค่ะ ในทุ่งนาเนี่ยแหละฮะ
แล้วก็แซวเหมือนกับที่คุณสืบสกุลแซวเลยว่าพ่อ
แรงมากแรงจนดูสิผู้โดยสารหล่นน้ำไปแล้ว

และเชื่อไหมเด็กสนุกเด็กชอบ
ต่อให้จะตกน้ำกี่รอบกี่รอบก็ชอบ

ใช่น้องหมาน้อยสงสัยอยากจะขึ้นด้วยนะ

เป็นความสนุกเป็นความน่ารักในครอบครัวจังเลยนะ

แล้วก็ไม่ต้องไปเล่นในที่แพงหรูหรอก